ข่าวนี้ต้องให้กำลังใจครอบครัวของสาวปุ๊กลุ๊กฝนทิพย์เยอะกันหน่อยค่ะ
เนื่องจากว่าคุณแม่ของคุณปุ๊กลุ๊กค่ะคุณผู้ชม
ประสบอุบัติเหตุล้มหัวฟาดพื้นแล้วก็สลบหยุดหายใจไปนานถึงสิบนาที
ตอนนี้ยังอาการโคม่านะคะพี่แจ๊คคือเรื่องราวมันเกิดขึ้นแบบนี้ค่ะ
เป็นคลิปที่มีเจ้าหน้าที่กำลังเข็นเตียงคนไข้ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยค่ะ
โดยปุ๊กลุ๊กได้บรรยายข้อความร่ายยาวเล่าว่าเมื่อคืนประมาณเที่ยงคืน
คุณแม่ของเธอเกิดอุบัติเหตุล้มหัวฟาดพื้นสลบแบบไม่รู้ตัว
คุณแม่เนี่ยหยุดหายใจไปนานถึงสิบนาทีนะคะ
คุณหมอก็ได้ช่วยปั๊มจนกลับมาหายใจได้
แต่เกิดเรื่องที่ทำให้เธอเจ็บช้ำหัวใจที่สุด
ก็คือตอนที่คุณแม่ล้มสภาพที่เห็นคือเลือดกองเต็มพื้น

กับพี่สาวรีบพาตัวคุณแม่ส่งโรงพยาบาลด้วยตัวเอง
ระหว่างทางเนี่ยก็พยายามโทรศัพท์โทรไปหาโรงพยาบาล
ขอให้ส่งรถพยาบาลมารับได้ไหม
อยากให้คุณแม่ขึ้นรถที่มีอุปกรณ์ที่สามารถช่วยชีวิตคุณแม่ได้เร็วที่สุด
เพราะอาการหนักมากเลือดไหลเต็มมือ
ก็เลยแจ้งกลับว่าโอเคงั้นขอให้เตรียมเตียงเตรียมทีมงานให้พร้อม
เธอกำลังจะพาคุณแม่ไปถึงโรงพยาบาลเป็นภายในห้าถึงสิบนาที
โรงพยาบาลใกล้บ้านเธอมากนะคะอยู่ที่นนทบุรี

กลับได้รับบริการที่ล่าช้ามาก
บอกว่าเจ้าหน้าที่ไม่กระตือรือร้นไม่มีการสแตนบายเตียง
ทั้งที่เบื้องต้นเธอได้โทรมาแจ้งแล้ว
คือเอาง่ายเธอบอกว่าการบริการไม่ได้ควรค่ากับสิ่งที่แจ้งไปว่า
คุณแม่เสี่ยงกับการเสียชีวิตมากนะคะ
ซึ่งตัวเธอเองเนี่ยก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ที่เธอไม่ได้รับบริการอย่างที่ควรจะเป็น
แล้วเธอก็ได้คอมเมนต์ถึงการทำงานของเจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาลแห่งนั้นด้วย
ซึ่งเธอไม่ได้เอ่ยชื่อโรงพยาบาลนะว่าเป็นโรงพยาบาลไหน
บอกว่าอยากให้เป็นอุทาหรณ์ให้กับหลายคน
ต่อมาค่ะปุ๊กลุกก็ได้โพสต์อัปเดตอาการของคุณแม่ล่าสุดเลยนะคะว่าคุณแม่เนี่ยได้ย้ายไปโรงพยาบาลที่ใหม่แล้ว ซึ่งคุณแม่หมดลมหายใจไปแล้วก่อนหน้านี้ แพทย์ก็แจ้งว่าอาการคุณแม่ บำรุงราษฎร์อืมค่ะ
มากนะเส้นเลือดใหญ่แตกกระโหลกร้าวเรียกว่าสาหัสมากๆเลยค่ะแต่เจ้าตัวแล้วก็ครอบครัวก็ขอภาวนาให้ปาฏิหาริย์มีจริง
ให้คุณแม่กลับมาอีกครั้งซึ่งบรรดาเพื่อนในวงการก็เข้ามาให้กำลังใจ
แล้วก็ขอให้คุณแม่อาการดีขึ้นโดยเร็วนะคะคุณผู้ชม
อย่างที่รู้กันนะคุณผู้ชมว่าถ้าสมองคนเราขาดออกซิเจนสี่นาทีเนี่ย
ก็คือเหมือนเป็น อาจจะกลับมายากแต่ว่าอย่างนี้ของน้องปุ๊กลุ๊กก็มีการแจ้งไว้แล้วว่า
เธอบอกอาการเบื้องต้นแล้วว่าคุณแม่เนี่ยอาจจะ เสี่ยงมาก เสี่ยงมากนะ
แล้วเนี่ยหยุดหายใจไปตั้งสิบนาทีของเชอรี่บอกว่าสี่นาทีใช่ไหม
เป็นกำลังใจให้น้องจริงนะคะขอให้มีปฏิหารจริงขอให้คุณแม่กลับมาไวนะคะ